นี้ห้ามกันทุกปีก็มีทุกปีอีกเหมือนกันนะเขาบอกว่าเกือบแล้ว
เกือบไม่ได้ฉลองข้ามปีใหม่ซะแล้ว
ทำไมฮะเพราะว่าลุงแท้ค่ะไม่รู้แกคึก

อยู่อยู่เขาดาวน์ปีใหม่ปุ๊บเอามาเลยค่ะ
งัดรั้วหน้าบ้าน อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
ยิงขึ้นฟ้าแต่อย่างที่บอกกระสุนขึ้นไปแล้วมันต้องตกลงมา
มันไม่รู้แล้วแหละว่าสิบนัดนี้ไปลงบ้านใครบ้าง
ลองดูคลิปหน่อยนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ไหมคะโอ้โหนี่ไงเขาบอกโอ๊ยแล้วฉันจะได้ข้ามปีใหม่ไหมเนี่ย
อะไรจะรัวขนาดนี้ คลิปนี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
คือครอบครัวกำลังนั่งดื่มกินฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละ
จริงก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาตะโกน
แล้วก็พูดจาทำนองไม่พอใจถึงการกินเลี้ยงเสียงดัง
คนในงานก็เลยถามกลับไปว่าทำไมมันเป็นอะไรเหรอมันมีอะไร
เท่านั้นแหละปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งรัวมาเลยสิบนัดนะคะ

มีอีกคลิปนึงด้วยเขาบอกว่าเป็นคลิปวีดีโอนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
ลูกกระสุนสิบนัดรัวอยู่หน้าบ้าน
นึกว่าจะไม่ได้ข้ามไปปีสองพันยี่สิบสองแล้ว
แถมคนยิงไม่ใช่ใครที่ไหน

คือที่มาอัดคลิปเนี่ยคืออยากจะถามลุงนมแหละว่า

แล้วถ้ากระสุนที่ลุงนมยิงขึ้นไปเนี่ย
มันไปโดนลูกหลานโดนญาติตายขึ้นมา

เขามายิงปืนหน้าบ้านปุ้มปุ้ย

แล้วถ้ากระสุนมันโดนลูกของผู้ ลูก

ทีนี้เราได้คุยกับทางเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ

ไปสพเกาะจันทร์เลยต่อให้เป็นลุงแท้ก็เถอะ

ในงานก็มีภรรยาลุงนมมานั่งกินอยู่ด้วยนะ

นับถอยหลังกำลังจะเข้าปีใหม่อยู่แล้ว
ลุงนมขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านเลย
แล้วก็ตะโกนด่าเข้ามาดังลั่นบอก
หยุดกินกันเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็ชี้หน้าด่าภรรยาตัวเองภรรยาชื่อป้าง้อ

เงาะกลับบ้าน แล้วก็ควักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าเลยค่ะ

เป็นคนไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครแต่เวลาแกโมโหไม่พอใจฉุนเฉียวอะไรเมื่อไหร่เนี่ย
บุกมาอาละวาดทุกทีครอบครัวเลยตัดสินใจว่าอืมลงบันทึกประจำวันดีกว่ากลัวว่าในภายภาคหน้าแกอาละวาดแล้วมันจะเริ่มบานปลาย
ครึ่ง เออลุงแกก็มาเนาะมาเราก็คิดว่าแกจะมาร่วมงานกับเรา แต่แกมาถึงปุ๊บแกก็สั่งว่าพวกมึงหยุดกันเลย ถ้าในคลิปอะเพลงมันก็ดังด้วยก็ไม่แน่ใจว่าประมาณเนี้ยแหละ พวกมึงหยุดกันเลยมึงเลิกกันแล้วก็ชี้มาที่เมียเขาเขาก็บอกมึงอะกลับบ้าน แล้วแกก็ยิงปืนเลยค่ะกลัวสิคะเขามีปืน เห็นบอกว่าเขายังวนเวียนอยู่ เขาก็มามาถามหานะคะแล้วเขาก็บอกฝากบอกว่าให้หนูอะ
ลงบันทึกประจำวันแล้วลุงนมก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะทีนี้

พนักงานสอบสวนเชิญตัวนายพนมแก้วคำหรือว่าลุงนมวัยห้าสิบแปดปีนะคะมาสอบปากคำเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งลุงนมแกก็แอบเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนแบบเงียบเอาปืนมาด้วยนะ

ผมเองครับนายพนมผมใช้ปืนกระบอกนี้นี่แหละที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
เมียป่วยแต่ไม่ยอมอยู่บ้านป้าง้ออะ
ก็ป่วยยังจะออกมากินเลี้ยงอีกบ้านช่องไม่ยอมกลับ

แต่ที่ยิงผมโมโหเมียไม่ได้โมโหลูกหลานอะไร

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าปืนมีใบอนุญาตไหม

แต่ก็ต้องโดนข้อหาอยู่ดีนะคะทั้งข้อหาพาปืนไปในทางหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย

เกิดไปโดนชาวบ้านเขาทำยังไงเจ็บตายขึ้นมา
ใช่คือเตือนกันอีกครั้งนะคะ
ลูกกระสุนต่อให้คุณยิงขึ้นฟ้าคุณไม่ได้เล็งหาคน
แต่อย่างที่บอกพอขึ้นไปเสร็จมันต้องตกลงมาไงแล้วมันไปตกบ้านใครหลังคาไหนก็ไม่รู้ แล้วความแรงของวิถีกระสุนเนี่ยมันขึ้นไปแรงมันตกลงมาแรงอย่างนั้นนะฮะ แรงกว่าเดิมอีกค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำเล